ที่บัณฑิตหนุ่มจบวิศวะนะครับ

ก็คือคนด้านหลังผมเนี่ยฮะ

เพื่อจะเก็บเงินส่งตัวเองเรียนต่อปโท
เขาจบปตีเสร็จแล้วฝันเขาคือจะต่อโทและต่อเอกให้ได้
ปรากฏว่าน้องเนี่ยหลังจากทำงานเสร็จเลิกงาน

นี่คือมอเตอร์ไซค์ของเขาที่ถูกรถหรู บี เอ็ม โอ้โฮ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนก่อนหน้านี้
น้องเนี่ยตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนต่อแท้
เลิกงานมารถติดไฟแดงพอไฟเขียวก็ออกมา
เขาทิ้งเวลาถึงหกวินะคุณมิ้นคุณผู้ชม
คือรอให้ชัวร์ว่าไม่มีรถวิ่งตัดมา
เขาออกมาหลังจากที่ไฟเขียวผ่านไปแล้วหกวิ
จังหวะนั้นอีกฝั่งหนึ่งขับบีเอ็มหรูครับ

ขับมาแล้วฝ่าไฟแดงนะฮะ
รถบีเอ็มฝ่าไฟแดงแล้วชนอย่างจังทำให้น้องเต้ตายคาที่บริเวณถนนตรงนี้
บีเอ็มคือหน้ายับไปเลยค่ะ
คุณจะตกใจกว่านั้นเมื่อรู้ว่าคนขับ บี เอ็ม คันนี้อายุเพียง สิบห้า ครับ

เป็นเด็กผู้ชายขับมาแล้วมีเพื่อนอีกสามคนครับ
เขาตกใจคือคัน บี เอ็ม เนี่ยไม่มีใครบาดเจ็บแต่ตกใจมากก็ยืนรอพบเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจบัตรข้อมูลต่างและทางคดีก็เดี๋ยวว่ากันไป
เรื่องที่น่าเศร้าและน่าสงสารกว่านั้นคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
ร่างที่ถูกชนเนี่ยแหลกเหลวเลยกระดูกหัก
แม่มารับร่างทั้งน้ำตาแล้วจะเอาศพลูกเนี่ยนะฮะไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
แต่ตั้งศพที่บ้านเกิดไม่ได้ น้ำท่วมในพื้นที่ครับ ทำไมคะ โอ้
น้ำท่วมในพื้นที่อีกโอ้โหชะตาชีวิตของคนคนหนึ่ง
ก็เลยต้องมาตั้งศพไว้ที่วัดดอนคาที่ท่าตะโกนครสวรรค์ฮะ
ร่างของนายธนพลแก้วมูลหรือว่าน้องเต้บัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะ
เพิ่งรับพระราชทานปริญญาบัตรไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
เอารูปและเอาร่างมาตั้งไว้ในโลงที่วัดแห่งนี้ครับ
พ่อของน้องชื่อว่าพ่อรัก พ่อรักเนี่ยเสียใจน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาครับ
บอกว่ามีลูกสามคน นี่คือลูกชายคนเล็ก อนาคตลูกกำลังสดใส
ลูกเตรียมเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก พ่อแม่เป็นชาวนาครับคุณ
ครอบครัวของชาวนาที่ลูกเรียนต่อจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้
แล้วมีฝันอยากจะจบให้ได้สูงที่สุดคือถึงปอเอกเนี่ย
ต้องมาจบชีวิตแบบนี้หรือ น้องต้องมาตายจากไป
ในคืนที่เกิดเรื่องนั้นช่วงเย็นน้องเพิ่งโอนเงินมาให้พ่อแม่นะครับ
น้องจบวิศวะใช่ไหมครับได้ เงินเดือนประมาณ สามหมื่น ค่ะ
หมื่นห้าเนี่ยโอนให้พ่อกับแม่ให้ครอบครัวน้องจะใช้แบบ
จำกัดจำเขียดแค่เดือนละ หมื่นห้าพัน เท่านั้น แบ่งครึ่งครึ่ง
โอนให้ตอนเย็นพอกลางคืนโดนรถชนตายครับ แล้วคนที่ชนคืออายุเพียงสิบห้า
พ่อบอกเลยเดี๋ยวขอให้เสร็จงานศพลูกก่อนคาดว่าก็จะตั้งสวดศพถึงวันอังคารนี้
ไม่ขอให้อภัยคู่กรณีเด็ดขาด เรียกค่าทำศพไป สองแสนห้าหมื่น
แต่ฝั่งนู้นบ่ายเบี่ยงเห็นว่าต้องไปคุยไปจบที่โรงพัก
แล้วพ่อบอกว่ามันปวดใจมากเมื่อเห็นภาพจากวงจรปิด
วินาทีที่ฝั่งนู้นขับรถคันนี้ที่เห็นหน้าจอเนี่ยนะฮะ
ภาพนี้พ่อเห็นแล้วพ่อยิ่งสะเทือนใจคือเขาไม่กะหยุดเลยอะ

นั่นแหละฮะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
พอชนเสร็จแล้วพ่อบอกว่า เอาจริงๆนะ
เห็นภาพทั้งหมดแล้วพ่อไม่อยากได้เงินแล้ว
อยากให้เขารับผิดชอบแล้วมีจิตสำนึก

เจ้าหน้าที่เขาเปิดกล้องให้ผมดูผิดเต็มๆ
ตำรวจเขาก็บอกแล้วว่าผ่าไฟแดง

ทำคดีอุอุอุด อุดอาจยิ่งกว่านี้ผม อุกอาจ ยกให้ไม่ได้ครับ
ต้องสู้กันให้ถึงที่สุด
ความรักของพ่อครับมันมีบางจังหวะ

ผมเห็นภาพทั้งหมดแล้วผมเห็นวงจรปิดแล้ว
ถ้าคุณไม่รับผิดชอบไม่ช่วยเหลือไม่มีจิตสำนึก
ผมขอขับรถชนฝั่งคุณบ้างได้ไหมล่ะ

แม้จะมีลูกสามคนแต่ทุกคนก็คือลูกหมดนะครับ

เพราะเหตุการณ์เนี่ยคือน้องเต้เนี่ยจบ
เทคโนโลยีสุรนารีที่โคราช

ถนนนี้คือถนนแถวมหาวิทยาลัยด้วย

น้องไปทำงานที่โรงพยาบาลเป็นเอาท์ซอร์สฝ่ายไอที

ถ้าเป็นเรื่องของคดีต้องเดินทางไปไปมา
ค่าใช้จ่ายต้องเท่าไหร่เนี่ย ล่าสุดครับสภาทนายความภาค สาม
เตรียมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางคดี กรรมการบริหารสภาทนายความ
ภาคสามคือคุณวีรศักดิ์บุญเพลิง บอกว่าด้วยพิกัดจุดเกิดเรื่องเนี่ยอยู่
ที่โคราชนครราชศรีมา แล้วบ้านของน้องเต้พื้นเพอยู่ที่ดอน
ท่าตะโกนครสวรรค์จะเดินทางไปมาก็คงจะลำบากแล้วถ้ายัง
ไม่มีทนายความช่วยเหลือทางคดี เขาพร้อมฮะพร้อมที่จะหยิบยื่น
ความช่วยเหลือตรงจุดนี้ให้ เพราะสงสารมากชะตากรรมของ
น้อง ครอบครัวของน้องที่ต้องมาเจอเจอ แม่ของน้องเหรอว่ายังไงพอแม่อืม
รู้ข่าวว่าสภาทนายความภาคสามพร้อมหยิบยื่นความช่วยเหลือให้
คุณแม่บอกแบบนี้นะครับก็ยินดีเดี๋ยวคงจะมีการนัดหารือ
กับแนวทางการสู้คดีอีกครั้ง
สิ่งที่คุณแม่เล่าให้กับทีมข่าวฟังแล้วมันสะเทือนใจก็คือว่า
คือทางคดีนะครับเบื้องต้นตำรวจสภโพกลางที่โคราชเนี่ย
เรียกญาติของฝั่งคู่กรณีเด็ก สิบห้า เนี่ยมาเจรจาดูแลค่าทำศพ
แต่ยังตกลงกันไม่ได้แม่ก็รีบเพราะว่าต้องนำร่างลูกเนี่ยคือ
ตายไม่ดีถูกชนตายรีบกลับมาบำเพ็ญกุศล

ใช่ครับ ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้ คู่กรณีเนี่ย
อ้างว่าติดงานไม่ว่างยังไม่พร้อมเจรจา
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวของผู้ตายเองนั้นก็
ขอยืนยันเอาผิดถึงที่สุด
ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งต้องมาจบอย่างน่าอาณาจ
เพราะการขับขี่ของเด็กเพียง สิบห้า ปี
คำว่าไม่ว่างมันไม่ใช่ข้ออ้างนะคะ
คุณทำชีวิตคนหนึ่งตายจะบอกว่าเด็กรู้เท่าไม่ถึงกันอายุสิบห้า
ผู้ปกครองนั่นแหละค่ะที่ต้องรับผิดชอบเพราะคุณอนุญาตให้ลูกหลานคุณเนี่ย
ที่ไม่ไม่สมควรที่จะขับรถเนี่ยออกมาขับแล้วก็เกิดความสูญเสียต่อชีวิตคน
จริงยังไงอยากให้ทางฝั่งคู่กรณีออกมาชี้แจงจะชี้แจงผ่านทางไทยรัฐนิวส์โชว์ก็ได้
ยังไงควรจะรีบออกมานะคะเพราะว่ามันคือความสูญเสียที่มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก